การลงคะแนนเสียงในวันเลือกตั้งว่าสำคัญแล้ว

ก็นับว่าสำคัญไม่แพ้กัน
เพราะจะนำไปสู่การจับคั่วทางการเมือง

ให้กรกตประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็ว

หลังเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพัน
กรกตต้องประกาศผลการเลือกตั้งสอสอ

ก็ต้องรับรองผลให้ได้ไม่น้อยกว่า

ผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จก่อนครบ หกสิบ วันได้หรือไม่
ก็ต้องบอกว่าสามารถทำได้

ประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็ว

นับแต่วันเลือกตั้งนั่นเอง